เป็นสมาคมกีฬาอย่างเป็นทางการแล้ว
และมีการวางงบประมาณแล้วด้วยประมาณสามร้อยล้านบาทนะคะ
เพื่อจะวางรากฐานเกี่ยวกับบุคลากร

ก็มีงานเปิดตัวสมาคมอย่างเป็นทางการ
ก็ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยไปตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ให้เป็นกีฬาอย่างเป็นทางการ
ก็เปิดเผยนะคะว่ามีความประสงค์ที่จะดำเนินกิจกรรม
รวมถึงพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนักแข่งให้ก้าวสู่ระดับโลก
ซึ่งในเบื้องต้นนะคะก็จะมีชมรมเกม ยี่สิบสาม ชมรมในประเภทต่าง
แล้วก็เตรียมที่จะจัดหาผู้บริหารในแต่ละชมรมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ
ซึ่งเตรียมงบไว้ถึงสามร้อยล้านบาททั้งการสร้างแคมป์เก็บตัวก็ดี
แบบที่หลายๆคนเข้าใจกันนะคะพร้อมกับการวางแผนคัดตัวคัดเลือกนักกีฬา
แล้วก็จะมีการทำบัตรประจำตัวเพื่อระบุตัวตนนักกีฬาอย่างชัดเจนด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอีกหน่อยเด็กแถวบ้านผมมาเจอผมก็ต้องถามแล้ว
ผมอยากเป็นทีมชาติเป็นคนเล่นเกมทีมชาติต้องทำยังไง
ซึ่งจริงแล้วเราเคยทำประเด็นนี้ไปแล้วแล้วเขาบอกมาแล้วว่ามันต้องแยกออกจากกัน
คือคนเล่นเกมให้ติดเกมกับคนที่เล่นเกมแล้วเป็นนักกีฬาของอีสปอร์ตเนี่ยรูปแบบแนวคิดมันคนละอย่างกัน
วิธีการเล่นไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากการรับรองให้ อีสปอร์ต เป็นสมาคมกีฬา
ตัวนักกีฬาเองก็จะมีวิถีการแข่งขันที่เปลี่ยนไป เพราะก่อนหน้านี้นักกีฬาจะได้รับการดูแลจากค่ายเกมที่เชิญไปแข่งขัน
แต่พอได้รับการรับรองให้เป็นสมาคมกีฬาแล้วนักกีฬาก็จะต้องเก็บตัวเป็นนักกีฬาจริงจัง
แล้วก็จะไม่มีการดูแลจากฝ่ายจัดการแข่งขันแล้ว ก็คือต้องดูแลตัวเองอยู่ในสมาคมว่าอย่างนั้น ค่ะ ครับ ติดตามกันนะครับก็เป็นอะไรที่ใหม่
เราก็คงต้องเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งกับกีฬานี้นะครับ
คนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถหาเงินได้มากขนาดนั้นเราคิดว่า